ดูเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่ามีรถเก่งคันหนึ่งไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
จนทำให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อนเนี่ยเขาเสียชีวิตทั้งคู่
แล้วคนที่ขับรถเก่งไปชนเนี่ยเป็นตำรวจ

พอไปโรงพักกันตำรวจเมาคนนี้หนีไปจากโรงพักด้วย

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยมาร้องขอความเป็นธรรมอะค่ะว่า
ทำไมปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
นายอารันโพแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเชิงเนิน
พร้อมด้วยญาติพี่น้องยี่สิบกว่าคนเลยนะคะ
เพื่อให้เอาผิดกับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์คำลือชาอายุห้าสิบแปดปี
รองสารวัตรป้องกันปราบรามสภ.สำนักทอง
เพราะร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์คนนี้

ชนรถจักรยานยนต์ของหลานนายอรัน

คือนายจิตชนัยรื่นเริงอายุสามสิบสี่ปี
และนางสาวมาลินีรื่นเริงอายุยี่สิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
และสุดท้ายนายจิตชนัยเสียชีวิต
นางสาวมาลินีถูกนำส่งโรงพยาบาล
ต้องผ่าตัดสะโพกขาซ้ายหักสามท่อน

หลบหนีระหว่างสอบปากคำที่โรงพักสภ.เมืองระยองด้วย
ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์อ้างว่าขอเข้าห้องน้ำนะ
แล้วออกไปเลยออกไปจากโรงพักเลย ครับ อื
ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากตำรวจว่า
เขาได้เข้ามอบตัวแล้วร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ขอมอบตัว
นายอารันโพแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเชิงเนินคนนี้นะคะ
ก็เป็นอาของผู้เสียชีวิตทั้งคู่

เพื่อทำพิธีรดน้ำศพที่บ้าน
ซึ่งก็บอกว่านายจิตชนัยไม่มีครอบครัว
ก็มีการทำงานรับจัดงานอีเวนต์นะคะ

ส่วนนางสาวมารินีมีลูกสองคน
หนึ่งในนั้นป่วยเป็นมะเร็งที่ต้องดูแล
ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์คนก่อเหตุ
มอบตัวแล้วก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

แต่ยืนยันว่าจังหวะเกิดเหตุ

ได้กลิ่นเหล้าจากร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์จริงๆ ก็ได้กลิ่นสุรา เพราะฉะนั้นเนี่ยทางร้อยเวรเนี่ยเขาต้องได้กลิ่นอยู่แล้วเพราะนั่งหน้ารถแล้วติดแอร์ และหลังจากนั้นผู้ต้องหาก็ก็ก็หลบหนีไป แต่แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราในข้อกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ทาง กฎหมายเนี่ยเขาจะลงโทษในข้อหาอะไรบ้าง
เราเราต้องการเพียงแต่ความยุติธรรมแค่นั้น
เองเพราะว่าหลานเราเนี่ยเสียชีวิตทั้งสองคน
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการ

ก็เลยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์คำลือชา

เจ้าตัวยอมรับว่าชนจริง
แต่บอกว่าไม่ได้หนีไปไหน

ก็ช่วยโบกรถในที่เกิดเหตุ

ก็นำตัวไปสอบที่สพเมืองระยอง
แต่จังหวะสอบปากคำอยู่เนี่ย
เครียดเพราะเขามีโรคประจำตัว

เพื่อให้พาไปส่งโรงพยาบาลระยอง

ขออนุญาตหมอว่าขอไปมอบตัวก็แล้วกัน

เห็นตามพฤติการนะ ก็ยังต้องต้อง ประมวลเหตุการณ์ ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า
ตนาเขาคือจะหนีหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นจากที่สอบพยานเนี่ย หลังจากที่ชนแล้วตัวเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เชิญตัวโรงพักเขาก็มาโดยปกติ

ที่ได้พูดคุยเขาเขาก็บอกว่าเขา

พาไปที่โรงพยาบาล นะครับ

ซึ่งซึ่งข้อที่จริงต่างตรงนี้
ก็คงจะต้องสอบสวนต่อไปว่าว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจหนีออกจากโรงพักหรือเปล่า
หรือป่วยจริงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หรือว่าอ่าวเมาไปตั้งตัวก่อน
อีกวันหนึ่งมันก็ตรวจไม่เจอไงนึกออกไหมว่า เมาหรือไม่ เมาอะ เออ ใช่ไงได้ตรวจแอลกอฮอล์ไหมล่ะตอนเกิดเหตุน่ะใช่ไหม

แต่ว่าเบื้องต้นเขาก็บอกว่าเหมือนกับทางผู้ก่อเหตุ

ญาติผู้เสียชีวิตก็ไปรับเงินประกันได้

แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตำรวจที่ก่อเหตุละ

ก็เอาให้เคลียร์แล้วกันเรื่องเมาแล้วขับหรือเปล่าใช่ไหม
ตอนเกิดเหตุไปโรงพักมีการตรวจกันหรือยังนะครับ